เรื่องความเชื่อเรื่องความสิริมงคลก็มีกันไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องกินจะพลาดได้อย่างไร
จะพาคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่เป็นคอกาแฟนี่นะ

ว่าจะใช้มะพร้าวบักน้ำหอมลูกใหญ่ขนาดไหน บักพร้าวน้ำหอมคุณชนะ จัดไปจัดไปจัดไป อ้าวพูดถึงร้านกาแฟก็มี
ไปดูบรรยากาศก่อนนี่ร่มรื่นนะมีต้นไม้นานาชนิด
เหมือนว่าเรานั่งอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้ที่มีความเป็นธรรมชาติ
เย็นสบายอยากจะผ่อนคลายร้านนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดเลยนะคะ
แต่พอเข้าไปข้างในแล้วสั่งกาแฟดื่มหน่อยดีกว่า
ต้องยกให้เมนูเด่นเมนูนี้เลย
เมนูอะไรอ้าวเข้าไปในร้านไปส่องดูกันใกล้
เมนูที่ว่านี้คือกาแฟมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
คือนอกจากจะชงกาแฟเข้มแล้วนะเขายังมีน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นส่วนประกอบ
แล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำมะพร้าวมีเนื้อด้วย
นี่เนื้อมะพร้าวอ่อนวางท็อปปิ้งข้างบนนะคุณ
แล้วพูดเลยนะว่าพอมันผสมผสานกันเนี่ยรสชาติกลมกล่อมหวานหอมน่ารับประทานมาก

แล้วบอกเลยนะว่าการชงกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยต้องใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมถึงลูกนึงเลยนะ
ทุ่มกันขนาดนั้นใส่กันแบบเข้มข้นคุณภาพครับแก้วจริง
ใครเห็นแบบนี้แล้วอุ้ยอดรนทนไม่ไหว
อยู่ริมถนนประจวบคิริขันทางเข้าตัวเมืองประจวบนั่นแหละ
ใครไปไม่ถูกโทรศัพท์ไปก่อนเลยจ้า
หรือเข้าไปส่องในเฟซบุ๊คกันก่อนนะคะ
เห็นแล้วอาจจะแปลกหน่อยแต่มันมีจริงนะ
สำหรับกาแฟมะพร้าวแบบนี้ ค่ะเป็นทางเลือก
ผมนี่เคยไปทานแล้วอันนี้จริง
ไม่ต้องไปถึงประจวบกรุงเทพก็มี

ลองไปทานกันดูนะครับโอ้โหอร่อยนะ
มันจะเข้มข้นแบบว่าขมหน่อยแต่มีความหอมหวาน
มันหอมมะพร้าว น้ำมะพร้าวจริง ไม่ต้องเติม
ลองดูนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคอกาแฟค่ะ